ช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยหลายอย่างมันหยุดชะงักไปหมดเลยนะคะ

มีแก๊งวัยรุ่นค่ะมากันยี่สิบคนนะคะ

เที่ยวไปไล่ยิงวัยรุ่นที่เขามากันสามคน
เขาหนีไปหลบอยู่ในร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แก๊งวัยรุ่นยี่สิบคนเนี่ยนะถือทั้งมีดถือทั้งไม้ถือทั้งปืน

นี่คือวัยรุ่นสามคนที่ขี่หนีตายมานะ

เห็นไหมที่เราวงลูกศรสีน้ำเงินเอาไว้ค่ะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสิบคันค่ะ

แล้วมีคนนึงนี่นี่คนนี้ คนนี้ฮะ

คือตอนแรกเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดไกลมันดูไม่ค่อยออก
แต่สุดท้ายแล้วเราไปสอบถามข้อมูลมา

ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่นี่มันอุกอาจเกินไปหรือเปล่านะคะ

เกิดขึ้นที่ปั๊มแก๊สริมถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ
คือวัยรุ่นสามคนนี้เขาขี่หนีเข้ามาในปั๊มแก๊ส
แล้วก็ไปหลบอยู่หลังร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ในปั๊ม

คลิปนี้เนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่วัยรุ่นสามคน
เขาเข้าไปหลบอยู่ข้างหลังร้านเป็นคนโพสต์เองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที

เขาบอกว่าที่เอามาโพสต์เนี่ยเพราะอยากเตือนภัย

มีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูที่ปั๊มแก๊สจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้

เขาเจอวีรกรรมแก๊งนี้มาหลายครั้งแล้ว
เป็นวัยรุ่นอะรู้จักไม่รู้จักไม่สนใจนะก็จะบุกเข้าไปทำร้ายเข้าไปหาเรื่อง
เขาบอกว่ารุ่นน้องเขาสามคนเนี่ย
จังหวะที่ขี่รถกลับมาจากส่งของให้ลูกค้ากำลังจะกลับมาที่ร้าน

อยู่มีวัยรุ่นกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
แต่งกายคล้ายเด็กช่างขี่รถไล่ตามจะทำร้าย
เขาเองอะเห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามจะตะโกนไล่นะคะแล้วก็เห็นเลยว่าทุกคนมีอาวุธมาด้วย
จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะไม่กี่นาทีเนี่ยมีสายตรวจเข้ามาตรวจความเรียบร้อยในปั๊มก่อนแล้วนะคะ
แล้วปรากฏว่าเป็นจังหวะที่สายตรวจเนี่ยขี่รถกลับออกไปแล้ว
วัยรุ่นแก๊งนี้มันก็บุกเข้ามาแบบนี้เลย
ครับ มันขับผ่านมันเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอะคือกลุ่มนี้แหละ
น้องมันก็ขับผ่านปกติแหละแล้วกลุ่มเนี้ยก็คืออยู่อยู่ก็ขับไล่มาเลย
ไล่มาเลย น่าจะเท่าที่มาจอดหน้าร้านไม่ไม่ที่ที่ไม่เห็นในกล้องด้วยนะ
ก็มอไซค์มาเกือบสิบคันคนเกือบยี่สิบคน
มีดน่าจะประมาณสามถึงสี่เล่มปืนกระบอกหนึ่งยิงแล้วแต่ปืนมันมันมันสับไม่แตก
เพราะในนั้นก็จะมีมันก็มีมีทั้งผู้หญิงมีเด็กมีอะไรอย่างนี้อยู่
แฟนผมก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยังคิดเลยถ้าปืนมันแตกมันจะเป็นยังไง
เจ้าของร้านรายนี้บอกว่าโอ้โหวันเกิดเหตุนะเขาไม่ได้กลับบ้านเลยไม่ปิดร้านด้วย
อยู่เฝ้าร้านถึงตีสามค่ะเพราะกลัวว่ากลุ่มเด็กช่างเมื่อกี้นี้จะบุกเข้ามาพังร้านอีกอะ
แล้วระหว่างนั้นรุ่นน้องก็โทรมาแจ้งด้วยนะคะว่ามีรุ่นน้องอีกกลุ่มนึง
ถูกแก๊งวัยรุ่นเอาปืนจ่อหัวข่มขู่ไถเงินค่ะ
ไม่รู้ว่าใช่กลุ่มเดียวกันไหมแต่เขาคิดว่าน่าจะใช่
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่ว่าถูกเจาะหัวแล้วก็เอาปืนเจาะหัวข่มขู่ไถเงิน
เกิดขึ้นที่โรงงานมิชลินนะคะก็อยากจะให้ตำรวจไปตรวจสอบเหตุการณ์นั้นด้วย
ทีมข่าวบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีตำรวจสายตรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในปั๊มจริง
แต่ว่าเป็นจังหวะสวนกันพอดีพอดูแลความเรียบร้อยเสร็จออกไปแล้วเนี่ยแก๊งวัยรุ่นแก๊งเนี้ยก็สวน
ส่งเสียงดังเออะโวยวายแล้วก็กรวนเข้ามาในปั๊มพูดบอกเอาไงดีวะพูดแบบนี้
บางคนถือไม้บางคนก็ถือมีดนะคะ
ใส่เสื้อยืดมาใส่กางเกงยีนมาเหมือนแบบกลุ่มเหมือนเหมือนกลุ่มเด็กแว้นเลยประมาณนั้นเลยครับ อ่า เหมือนเด็กช่างเลย
เหมือนเหมือนเหมือนใช่ครับใช่เกงขายาว
มองไม่ชัดครับว่ามันกลางคืนแต่ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นแน่นอน ครับ
มีอาวุธครับมีแต่ ช่วงดึก ประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงสี่แยกไฟแดงอาจจะมีกลุ่ม
สำโรงใต้เนี่ยเขาก็ไปคุยกับทางฝั่งวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มที่ถูกไล่ทำร้าย
ก่อนนะคะที่ชื่อนายศิวกรเป็นกลุ่มผู้เสียหายที่มากันสามคน
เพราะว่าเขายังไม่ได้ไปการไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจนะ
ครับอันนี้คือกลุ่มผู้เสียหายนะสามคนที่ขี่หนีตายเข้ามา
เขาบอกว่าวันนั้นน่ะก็ไปส่งก๋วยเตี๋ยวให้รุ่นพี่อืม
ก็ขี่ไปกันซ้อนสามแหละมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันส่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
กำลังจะกลับมาที่ร้านก็เห็นแก๊งกลุ่มก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็เลยขี่แซงขึ้นไป
ก็ไม่ได้กะจะสนใจอะไรครับแต่กลายเป็นว่าอยู่อยู่อะ
แก๊งนี้ก็ขี่ตามขึ้นมาชักมีดชักปืนมาจะยิง
เขาก็เลยต้องหนีตายเข้ามาแบบนี้พอถามไปว่า
เคยรู้จักกันมาก่อนไหมกับกลุ่มนี้ รู้จักค่ะ รู้จักไหม

แล้วก็เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนด้วย แต่มันก็นานมากแล้ว ครับ
แล้วครั้งที่มีเรื่องอะคราวก่อนเขาก็เป็นฝ่ายถูกหาเรื่องเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นฝ่ายไปหาเรื่องก่อนนี่ผ่านไปนานแล้วนี่แค่เจอกันตามแยกไฟแดง
กรูกันเข้ามาขนาดนี้เลย
ไปส่งก๋วยเตี๋ยว ใช่กำลังกลับร้านครับแล้วพอดีผมขี่เห็นเขาขี่ร่อง
ขี่เป็นแถวผมก็ไม่ได้คิดจะมีเรื่องครับ
ก็ขี่แซงเขาไปสักพักเขาก็ขี่ตามผมมา
จะยิงผมครับผมก็แอบเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวครับ

ก็พอรู้จักครับแต่ก่อนครับแต่ก่อนเคยมีครับ นานแล้วครับ
เรื่องเรื่องนักเรียนหรือเปล่า
ไม่รู้ครับเขามาหาเรื่องผมครับผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรครับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวได้แล้วสพสำโรงใต้เนี่ย

เป็นเยาวชนชายอายุไม่ถึงยี่สิบปีเลยนะฮะ

ทั้งหมดเนี่ยบอกว่าเป็นฝ่ายที่เนี่ยบุกเข้ามาหาเขาจริง
เคยมีปัญหาทะเลาะกับสามคนนั้นนั่นแหละก็ตามที่ สามคนนั้นเขาบอก ค่ะ อ่า

แต่ไอ้ที่เห็นก้มเงยอะไรน่ะ

แค่ยกมือขึ้นมาชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้น

อันนี้ตรงนี้เขาบอกเขาไม่ได้ยิง
เขายกมือมาชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่ง

ตอนนี้ก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับทราบเรื่องของคดีด้วย
วัยรุ่นอีกฝ่ายที่ถูกไล่ทำร้ายตอนนี้ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็เกรงว่ามันจะมีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดฝั่งนี้เนี่ยยังตามไปตามมาอยู่นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนี่ฮะ
ตำรวจบอกว่าพวกนี้นี่ก็ยอมรับว่าเข้าไปก่อเหตุ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดจริงนั่นแหละแต่ไม่ได้ยิง
ก็เรียกผู้ปกครองมานะแล้วก็รับทราบเรื่องของ
ขดงคดีอะไรที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
เรื่องของคดีก็ต้องสืบสวนสอบสวนว่ากันไปตามกระบวนการต่อ
แต่ฝั่งสามคนนี้เขาบอกว่าแหมเขาก็หวั่นใจเลยอย่างนี้
ก็นั่นน่ะสิว่าเราจะโดนเอาคืนไหมหรือจะอะไรยังไง

ค่ะนี่อายุยังไม่เกินยี่สิบปีกันสักคนเลยนะเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องชี้หรือว่ายิงหรือว่าจะอะไรยังไง